เวลาเหลือเยอะอยู่แต่ก็โอเคเรื่องมาเดี่ยว
คือมะเดี่ยวเนี่ยก็ออกมาสัมภาษณ์ถึงกรณีดังกล่าวว่าตนเองเนี่ย

คือช่วงนั้นจริงแล้วที่แบบว่าเสีย
กัญชัยทำไมเธอจับโทรศัพท์ในการรายการมันไม่มีมารยาท

เออเธอไม่ต้องสารเน็ตเขามีไลน์ตรงนี้เขาขึ้นอยู่แล้วอีบ้า

พุงกูนี่พูดไป
คือเขาบอกว่าตอนนั้นเขาอารมณ์ ไปหน่อย แบบปี๊ดปี๊ดปี๊ด อารมณ์ไม่ดี อารมณ์ขึ้นลง พรุ่งนี้มีกัญชัยแล้วยังไง

ฉันมาเนี่ยจิตใจเธอมันบริสุทธิ์ขนาดนั้นเลย อันนี้อย่าว่านะฉันเห็นด้วยกับมดดำ คือจิตใจเธอขาวสะอาด จิตใจเธอขาวฉันฉันจะด่าก่อน

หยุดหยุดอ่าน

คือเขาบอกมีการซ้อมตรงซ้อมเต้นด้วยแหละ
แต่พอมาถึงหน้างานน้องทำไม่ได้

เพราะปกติมันเป็นปกติของการทำงานที่แบบบางทีพี่เป็นผู้กำกับ
ติ้งอะใช่มันก็ต้องแต่ fitting ต้องใช้เวลาเยอะอันนี้พี่พูดตรง

พอเสร็จจากงานเนี่ยก็รีบถ่ายนะฮะ
พอก็ใกล้จบก็เหลืออีกชุดเดียวตนก็นั่งรอ
สักพักเด็กก็วิ่งมาบอกว่า ยังไม่ได้ถ่ายชุดตนเลย ไม่ได้
แล้วก็ทำไมกลับล่ะทำไมไม่ถ้าเป็นพี่เป็นผู้กำกับทำไมกลับล่ะ
ขอแล้วขอร้องแล้วเขาก็บอกเขาอยู่ไม่ได้
สำหรับที่มะเดี่ยวออกมาโพสต์นั้นน่ะ
จากการที่ตนคิดว่าเราต้องจัดการกับปัญหา
ซึ่งคนบางประเภทไม่สามารถพูดหรือบอกตรงนั้นได้
เพราะจะเกิดดราม่ามีปัญหาไม่จบเพราะหลังจากนั้นคือการทำงานอีกหลายเดือน
คือเราต้องการที่จะพูดให้วงการฟังว่าเราเจอสิ่งเหล่านี้อยู่
ซึ่งไม่ได้แปลว่าตนพูดลับหลังเราพูดเปิดเผยในที่สาธารณะ
เราพูดให้คนได้ยินคือเรื่องแบบนี้ต้อง ขอโทษที่ต้องใช้อารมณ์อืม
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นะฮะก็มีการไปคุยกับช่องคุยกับผู้จัด
ตนคิดว่าควรจะให้โอกาสหากจะปลดนักแสดงเพราะผู้จัดการ
ส่วนตัวมองว่าเฮ้ยมันไม่เห็นจะแฟร์เลย
ที่ผู้จัดการเป็นอย่างนี้ต้องมาปลดนักแสดงนักแสดงบางทีอาจจะไม่รู้ด้วย
ตนยอมรับว่าตัวเองอารมณ์ร้อนแต่มะเดี่ยวก็บางทีก็อารมณ์ร้อนเหมือนกัน
แต่ก็คุยได้ตนไม่เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง
ทีนี้ต้องขึ้นอยู่กับผู้จัดการแล้วก็นักแสดงว่าจะเอายังไงกับนาง

ถูกเราก็ให้โอกาสในการทำงานแล้วน้องจะให้โอกาสเราไหม
กรณีบอกว่าเฮ้ยทั้งหมดเนี่ยมะเดี่ยวสร้างกระแสหรือเปล่า
อ๋อยัง ให้ละครดังเนี้ย ก็ใช่ไงเขาบอก
สร้างกระแสหรือเปล่าที่คนอยากจะดูละคร
ตนอยู่เฉยๆก็ดังอยู่แล้วหรือเปล่า นั่นไง ป๊าด
อีกทั้งโปรเจกต์ดังกล่าวนั้นมันเข้านู้นเมษายน

กุมภาหน้าแล้วก็ออกอากาศเจ็ดเมษา

เขาก็ไม่ชอบอะไรที่มีดราม่งดราม่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว

แต่ตอน ปิดนี่นางประกาศหานางเอก ใหม่เลยนะแต่หลังจากนั้นหลัง จากนั้นนะฮะทางคุณเกล้าเองก็ได้มีการเอ่อออกงานนะครับ

บอกว่าเนี่ยนักข่าวไปถามมาถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นหน่อยนะครับ

เข้าใจนะครับเรื่องการทำงานเนี่ยก็ต้องมีปัญหา

ด้วยเรื่องนี้เปิดกล้องเดือนกุมภานะครับ

ซึ่งเราเองก็แจ้งว่าขณะนั้นเรามีซีรีส์ที่ต้องถ่ายทำอีกสองเรื่อง

อันนี้อ่านไปแล้วนะก็บอกว่ามี breakdown มี breakdown มี fitting ถอนตัวไหมก็คือไม่ถอน ถอนตัวไหม
ตัวก็ไปถามแกรมมี่แกรมมี่บอกว่าไม่ถอน ก็ทำงานร่วมกันได้ ไม่ถอนหรอก มันคงเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่แบบตอนนี้มันมีผู้ประจัดหลายมีหลายบริษัท อะไรอย่างเงี้ย อะไรหลายๆอย่าง จี ดี เอส ป่ะอันนี้จี ดี เอส ทีนี้
คุณคุณก้าวบอกว่าสำหรับเราไม่มีปัญหา

ถ้าทำงานด้วยเขาก็จะมาดูแลให้
ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็คงทำข้อตกลงให้เป็นเรื่องเป็นราว
เป็นรายลักษณ์อักษรเป็นข้อตกลงทำงานข้อตกลงร่วมกันดีกว่านะคะ

มัวแต่มีปัญหาร้องยั่งร้องไห้อยู่ไง

ใช่ไหมแล้วต้นหอมกับซันเนี่ยเขาเป็นแฟนกัน

สุภาษิตที่เขาบอกว่าคนล้มอะอย่าฆ่า